เรื่องเศร้าเกิดขึ้นที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
เป็นเหตุการณ์คุณลุงอายุห้าสิบสองปีค่ะมีอาชีพส่งน้ำแข็ง
และปรากฏว่าเมื่อวานก็ไปส่งน้ำแข็งตามปกติแหละในพื้นที่อำเภอบ้านบึง
ไปส่งที่ร้านขายอาหารตามสั่งแล้วปรากฏว่าที่ร้านมีพิษบูสองตัว
มารุมกัดคุณลุงจนกระทั่งเสียชีวิตนะคะล่าสุดค่ะพลทหารกมล
ซึ่งเป็นลูกชายของคุณลุงได้นิมนต์พระสงฆ์จากวัดบึงบวรสถิต
เชิญดวงวิญญาณของคุณลุงอุทัยก็คือคุณพ่อนั่นแหละตามความเชื่อ
ที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะโดยก็มีสองสามีภรรยา
เจ้าของร้านอาหารตามสั่งเป็นเจ้าของสุนัขพิษบูด้วย
มาร่วมพิธีเชิญดวงวิญญาณคุณลุงนะคะหลังจากที่เชิญดวงวิญญาณเสร็จสิ้นแล้ว
สองสามีภรรยาก็เดินทางไปกราบเคารพศพขอขมาคุณลุงอุทัยที่วัด
แล้วก็เปิดใจกับนักข่าวด้วยนะคะบอกว่ารู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือเสียใจมากที่แรกเนี่ยก็ทำตัวไม่ถูกทำอะไรไม่ถูกค่ะ
ตกใจไปหมดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่คิดไม่ฝันว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
คือสองสามีภรรยาบอกว่าก่อนอื่นเลยนะต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิต
แล้วก็พร้อมนะคะพร้อมที่จะดูแลเรื่องของค่าใช้จ่ายในการจัดงานศพ
ค่าใช้จ่ายอื่นอย่างเต็มที่
ส่วนสุนัขพิษบูทั้งสองตัวก็คือเจ้าชาเย็นกับเจ้ากาแฟนั้นเนี่ยนะคะ
สองสามีภรรยาเจ้าของสุนัขสองตัวเนี่ยบอกว่าก็ต้องดูแลมันต่อไปแหละ
แต่หลังจากนี้คงต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญว่า
จะต้องฝึกอบรมนิสัยมันอย่างไรเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยแบบนี้อีก
ส่วนพลฐานกมลลูกชายของผู้เสียชีวิตบอกว่ารู้สึกพอใจนะคะที่ฝ่ายคู่กรณีเนี่ย
มาให้ความช่วยเหลือเต็มที่ตั้งแต่วันแรกที่เกิดเรื่อง
ก็เลยทำให้ตัวเขาเองแล้วก็ครอบครัวรู้สึกสบายใจมากขึ้นค่ะ